เรื่องนี้เมื่อกี้ขวัญทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่า

บางครั้งถึงแก่ชีวิตบางครั้งได้รับบาดเจ็บกัน
หนุ่มคลั่งรายนี้คลั่งยังไง
เอามีดสปาต้าไปฟันหัวผู้ใหญ่บ้าน

แล้วมันไม่ใช่แค่นั้น เขาคลั่งไง ครับ
เขาก็เลยขังตัวเองอยู่แต่ในบ้าน
พอมีเจ้าหน้าที่พยายามจะมาเกลี้ยกล่อมมาช่วยพูดคุยพยายามปลอบเขา
คือพูดทุกอย่างเพื่อให้เขาออกมาแต่โดยดี
กลายเป็นคุณรู้ไหมเขาโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอะ
เอาเหรอฮะโทรแจ้งตำรวจเองเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าช่วยหน่อยมีคนมาล้อมบ้านเขา
เอาเดี๋ยวก่อนแต่คือคุณไปฟันคนอื่นตายไง
ใช่ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากนะคะ
เกิดขึ้นที่บ้านเหล่าสวนกล้วยอยู่ที่ตำบลโนนทอง

คนที่เป็นผู้ก่อเหตุคือนายคมสรรอายุสามสิบสามปี
เขาเอามีดสปาต้ายาวถึงห้าสิบเซน
ไปฟันบริเวณท้ายถอยของผู้ใหญ่บ้าน
ที่ชื่อว่านายสวัยอาทหารอายุห้าสิบหกปีค่ะ

ไปขังตัวเองอยู่ในบ้านของตัวเองนั่นแหละ

คือเหมือนตะโกนขู่ทุกคนตลอดเวลา
อย่าเข้ามานะใครเข้ามาเดี๋ยวฆ่าให้หมดเลย

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาหน่วยสวาสตร์ก็มานะคุณ
อาวุธปืนครบมือแล้วก็นำกำลังปิดล้อมบ้าน
เกลี้ยกล่อมให้เขายอมมอบตัวออกมาแต่โดยดี
แต่ระหว่างนั้น ครับ ตัวเขาไปโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
บอกตำรวจช่วยผมด้วยมีคนมีมาล้อมบ้านผมเต็มไปหมดเลย
ตำรวจทำไงพยายามเจรจาเอาญาติมา
ตอนแรกตำรวจพูดไม่ได้ใช่ไหมอะญาติมา
คมสรรไม่ยอมมอบตัวมีการยิงปืนอัดลมสวนออกมาจากในบ้านอีก
ทีนี้เจ้าหน้าที่ทำยังไงชาวบ้านชาวบ้านทั้งหมดที่อยู่บริเวณนั้น
ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ให้หมดเพื่อความปลอดภัย
ใช้เวลานะคะปิดล้อมหกชั่วโมงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะคุณ
ลองดูบรรยากาศหลังจากนั้นเขามอบตัวยังไงค่ะ
โอ้โหปิดล้อมกันคุณหกชั่วโมงตั้งแต่เช้า
สุดท้ายยอมยอมออกมาค่ะเนี่ย
แล้วทางด้านของนายกอบตนวลทองอินนะคะนายอรุณลุนพิจิตรค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านโทรไปขอรถน้ำดับเพลิง
ให้มาดับเพลิงที่เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์

ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุนะคะเอาไปเผา
คือใช้คือเหมือนกับว่าไปเผาไอ้ตรงนี้เอาไว้
ทีนี้เขาก็เลยต้องมีการโทรไปขอให้รถดับเพลิงมาหน่อย
กลายเป็นว่าเขาบอกว่าเขาเกิดความไม่พอใจผู้ก่อเหตุ
ก็เลยเอามีดสปาต้ามาฟันด้านหลังไทยทอยของผู้ใหญ่บ้าน
หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านไปขอรถดับเพลิง อื
แล้วกลายเป็นมันไปถูกจุดสำคัญไงคุณ
ผู้ใหญ่บ้านเขาเสียเลือดมากและสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าแบบนี้เลย
นี่นี่คุณดูมีด มีดยาวแบบนี้ โอ้โห
เหมือนมีคราบสนิมด้วยหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
ใช่แล้วก็มีคราบเลือดด้วยนะคะ น่ากลัวมาก
เห็นผู้ใหญ่ผู้เสียชีวิตผู้ใหญ่สวัยเดินถือถังดับเพลิงมา
เขาก็เลยตามไปด้วยสวนทางกับตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายคมสรร
แล้วนายคมสรรพูดขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องไปดับไฟหรอกนะ
กลับบ้านไปเลยแล้วหลังจากนั้นเอามีดฟุบ
เข้าไปที่ผู้ใหญ่บ้านจนล้มลงค่ะ วันนี้เพิ่นได้ถามผมว่าดับได้บ่ไฟ ผมก็ว่าท่านได้ตอบ
เขาบอกยังเดินไปไม่ถึงตรงไหนก็ถูกฟันเลย
พฤติกรรมของนายคมสรรเนี่ยคนก่อเหตุที่มีอาการคลั่งแบบนี้
เขาบอกมีปัญหาเรื่องการเสพยาเสพติดถึงขั้นหลอน
แล้วเขาชอบคิดว่าตัวเองเป็นเทพอยู่กับแม่
แล้วคุณรู้ไหมก่อนจะมาเกิดเหตุกับตัว
ผู้ใหญ่บ้านที่ถูกฟันจนเสียชีวิต
เขาไปฟันหัวแม่ตัวเองมาแล้วนะคะ
แล้วแม่หัวแตกต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วเย็บถึงแปดเข็ม
ส่วนศพของนายสวัยคุณผู้ชมคะญาติเศร้าแล้วค่ะ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ชาวบ้านมาช่วยกันจัดงานให้กำลังใจครอบครัวผู้ใหญ่บ้านนะ
ภรรยาของผู้ใหญ่ไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไร
แล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่แหละมาจากความคลุ้มคลั่งของยาเสพติดค่ะ